คุณผู้ชมครับกระเช้าปีใหม่เป็นหนึ่งในของขวัญที่ขายดีที่สุดในช่วงของ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้
ค้าหลายคนก็มีการปรับกลยุทธ์ใหม่นะครับ
ใช้เรื่องของราคารถแรกแจกแถมมาใช้

บางคนไปขายผ่านทางออนไลน์แล้วก็มีการปรับรูปแบบ
เอาใจคนยุคใหม่ยุคปัจจุบันแบบนี้มากขึ้นครับ
ติดตามได้กับรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
นำเอาอาหารสดประเภทอาหารทะเลและเนื้อสไลด์
มาจัดลงกระเช้าของขวัญเพื่อสร้างไอเดียแปลกใหม่
และให้ลูกค้าเลือกจัดกระเช้าเองได้อีกด้วย
จะมียอดขาย หนึ่งแสนสี่หมื่น กระเช้า
คิดเป็นมูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เติบโตเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วร้อยละสิบห้า
เดือนแรกเราเรียกว่าชะลอตัว
เพราะฉะนั้นมันเหลือช่วงเดียวแล้วช่วงสิ้นปีนี้
ก็คือน่าจะเป็นช่วงที่เรียกว่าดุเดือดแล้วก็มีความคึกคัก
มูดของการใช้จ่ายเริ่มมาแล้ว
ผู้คนทั้งหลายเริ่มมองแล้วว่าเราจะใช้จ่ายกันยังไง

นำสินค้ากว่า หนึ่งพัน รายการ
บรรจุลงกระเช้ามาให้เลือก สี่สิบสี่ รุ่น
สินค้าประเภทโครงการหลวง
สินค้าออร์แกนิคเพื่อสุขภาพ
และประโยชน์ใช้สอยของกระเช้า
และชูแนวคิดเรื่องความเชื่อเรื่องเลขศาสตร์
กำหนดราคาขายลงท้ายด้วยเลข แปด

ราคาเริ่มต้น สองร้อยแปดสิบแปด บาท

ก็คือลงท้ายด้วยเลขแปดแปดแปดนะคะ

ส่วนสงครามราคาก็ห้ามหั่นกันอย่างดุเดือด
ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ลดสูงสุดในรอบ สิบ ปี
นับตั้งแต่ทำธุรกิจกระเช้าของขวัญมา

จะให้ส่วนลดสูงสุดร้อยละสามสิบเอ็ด
กระเช้าที่ถูกที่สุดราคาเพียง สองร้อยแปดสิบแปด บาท
และยังมีส่วนลดร้อยละสามสิบสาม
ค้าปีกรายใหญ่ทั้ง๔รายนี้
ยังเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผ่านทางออนไลน์มากขึ้น
สอดคล้องกับพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่
พร้อมทางเลือกแบ่งผ่อนกระเช้าร้อยละศูนย์
พฤติกรรมการเลือกซื้อกระเช้าของขวัญของผู้บริโภคค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะผู้บริโภคจะเลือกซื้อกระเช้าที่มีราคาตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้
ไปจนถึง สองพันห้าร้อย บาทต่อกระเช้า
โดยจะคำนึงถึงความคุ้มค่าของผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกระเช้าเป็นหลักอีกด้วยค่ะ
ภาพรวมของธุรกิจกระเช้าของขวัญปีนี้
คาดว่าจะเติบโตได้ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท จากปีที่แล้ว หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
คาดการณ์ว่าสัปดาห์สุดท้ายก่อนสิ้นปี
เป็นช่วงที่ผู้บริโภคจะออกจับจ่ายซื้อกระเช้าของขวัญมากที่สุด
โดยร้อยละแปดสิบจะซื้อก่อนปีใหม่และร้อยละยี่สิบจะซื้อหลังปีใหม่
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน